คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเคยได้ยินไหมคะคำว่า
ยิ่งเลอะยิ่งเถอะไม่ใช่สิ
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

คือแบบนี้นะคะคำนี้มันใช้ไม่ได้กับคนในวงการบันเทิงค่ะ
ว่าลูกนี่สนซะละเกินค่ะ
ยิ่งเลอะคราวนี้ไม่ได้ประสบการณ์เยอะนะคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเพราะว่าต้องเก็บกวาดนี่แหละค่ะ

ต้องนะคะเอาไปดูครอบครัวแรกนะคะ
ครอบครัวนี้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ

นะคะน้องปกป้องลูกชายของคุณต้นหอมนั่นเองค่ะ

เอามาแบบโปรยลงพื้นหมดเลยค่ะ
ดูพื้นบ้านสิคะเลอะเทอะขนาดไหน
เดี๋ยวเราไปดูความสุขสนของน้องปกป้องกันเลยจ้า
ลูกอยากไปเที่ยวอะเนาะแม่เนาะ

มาต่อกันที่เด็กชายน่ารักคนนี้เลยค่ะ

อะไรเต็มบ้านไปหมดนะฮะ
ลูกของแม่เอกพ่อกัปตันค่ะเล่นสนุกอยู่ที่บ้านแบบบอยก็เล่นกันนะพื้นที่ในบ้านมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปหมดคุณเห็นไหมยาง

ที่บ้านสองสาวน้อยกันหน่อยดีกว่านะคะน้องเป่าเป่ากับน้องเป่าเป้ค่ะ
นี่ตัวขาวอยู่แล้วไม่พอขอขาวกว่านี้ค่ะ
อันนี้ขาวโบ๊ะของจริงคุณผู้ชมเละเทะไม่แพ้กันเลยนะคะ
นี่เขาเล่นแป้งหรือว่าเขาทำขนมกันนะหรือเล่นอะไรกันนะสองพี่น้อง
รู้แค่ว่าเลอะเทอะมากเลยนะคะทั้งแขนทั้งขาเลอะไปหมดทั้งตัวค่ะ

เป็นผ้าใบที่คุณพ่อคุณแม่เอารองไว้ให้
ไม่งั้นเลอะเทอะทั้งบ้านแน่นอนค่ะกะว่าเล่นเสร็จได้รวบทีเดียวเลย
ใช่นะคะโอ้โหดูแลลูกช่วงนี้นะคะก็เหนื่อยหน่อยนะคะ
แต่ว่าเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของลูกนะคะ